นับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ กลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วกลับมาสู่ช่วงที่สองของเล่าเส้น
ราเมนขวัญใจเด็กลาดกระบังที่ราคาถูกมากมากเพียงแค่ สามสิบเก้า บาท
แถมเลือกน้ำซุปกับท็อปปิ้งได้อีก ถึงเวลาที่เฮียน็อตของเราจะมาพิสูจน์รสชาติและความอร่อยกันสักทีแล้วล่ะค่ะ
ช้อนพร้อมตะเกียบพร้อมงั้นก็ไปกันเลย

วันนี้เลือกน้ำซุปอะไรให้ผมครับ โชยุน้ำซุปโชยุนะครับ ผมอ่าเราจะเริ่มกันที่ชาม เป็นโชยุครับ ครับผม
มาดูหมูชาชูกันก่อนนะครับผมนี่หมูชาชูนี่เราใช้หมูส่วนไหนครับ

สันคอนะฮะแล้วมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง
ก็เริ่มจากเลือกหมูที่มีคุณภาพ

จากร้านที่เราซื้ออยู่ประจำ ครับผมครับ

แล้วก็ต้มกับซอสสูตรพิเศษเรา

จะเป็นพวกสาหร่ายคอมบุซีอิ๊ว แล้วก็ ต้นหอมญี่ปุ่น พริกนิดหน่อย อืม
ก็คือส่วนผสมของญี่ปุ่นนี่แหละแบบแท้เลย
ต้มนานไหมครับกว่าจะได้หมูชาชูแบบนี้

ชั่วโมงครึ่งเลยนะเอามาชิมกันดีกว่าเป็นยังไง
เนื้อนุ่มมากนะครับแล้วก็มีความหอมของเครื่องต่างผสมผสานอยู่ข้างใน
ที่สำคัญเนี่ยมีเอาไปกริวให้มันหอมด้วยใช่ไหม

มันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับผม

น้ำซุปนี่ หอมมัน เข้มข้นเลยน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างเนี่ย ครับ
ด้วยความที่ว่าเราทดลองมานานมากครับเรียกกับน้ำซุปเนี่ยคือ
การที่จะตุ๋นน้ำซุปให้มันได้เหมือนเป็นทงคัตสึแบบต้นตำรับญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย
ต้องใช้เวลา แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลย
เราทดลองจนได้ส่วนผสมพิเศษที่ว่าทำให้มันขาวขึ้น
คือทดลองแบบล่นระยะเวลาได้แล้ว ล่นระยะเวลาได้ครับ
เราใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม น้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์กระดูกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับเพื่อให้ที่จะลดระยะเวลาให้มันขาวแล้ว
แล้วเราต้องลวกกระดูกก่อนด้วยไม่งั้นน้ำซุปของเราจะดำ
ก็คือในการลดระยะเวลาเนี่ยแต่คุณภาพมันเท่าเดิม
ใช่ครับ มากขึ้นครับ เพราะเราใส่วัตถุดิบมากขึ้น
ตอนนี้เหลือกี่ชั่วโมงในการต้ม สามชั่วโมง
จากสิบสองชั่วโมงใส่กระดูกให้เยอะเข้าไว้ ครับ
แล้วมีขั้นตอนก่อนที่นำไปต้มด้วยโดยการไปลวกก่อน ลวกก่อนครับ
จากสิบสองชั่วโมงเหลือเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเอง

เพื่อได้ความหอมมันแล้วก็ได้สีด้วยครับ

ก่อนที่เราจะเปิดร้านในโรงอาหารที่มหาลัยเราก็คิดอยู่แล้วว่าเราจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
แล้วก็ไปศึกษามาว่าที่มหาลัยขายอะไรดีที่สุด

อย่างที่เคยทราบกันค่ะว่าน้ำซุปราเมนแต่ละอย่างต้องใช้เวลาเคี่ยวน้ำไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง
เพื่อให้ได้น้ำสต๊อกที่เป็นสีขาวข้น
เพราะฉะนั้นเชฟราเมนต่างก็ต้องงัดทุกเคล็ดลับมาใช้
เช่นการควบคุมระดับไฟหรือการหมั่นคนทุกชั่วโมง
เพื่อให้ได้น้ำซุปราเมนที่ดีที่สุดนั่นเอง
ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
ฝึกทำจนค้นเจอทางลัดความอร่อยด้วยตัวเองแบบนี้
ต้องปรบมือรัวให้ค่ะ
มาลองน้ำซุปนี้ดูบ้างน้ำซุปโชยุนะครับอ่า
แล้วมันก็มีความหอมของโชยุญี่ปุ่น
แล้วก็ติดเค็มนิดนิดถูกไหมครับผม

ก็เป็นน้ำซุปเกลือที่เป็นน้ำซุปใส
บวกกับน้ำหมูชาชูที่เราทำ

ทำให้ ซุปโชยุแบบนี้แล้วก็เราก็ใส่ซอสโชยุลงไป เป็นน้ำซุปโชยุ

ไม่ได้ทำเองครับแต่ว่าหาหามานานมาก
ก็ทุกอย่างตอนที่เราจะทำร้านราเมงขึ้นมาเนี่ย
คือผ่านหมดแล้วทั้งหมูชาชูทั้งน้ำซุปอะไรได้หมดแล้ว

ไปสืบตามร้านที่เขาขายราเมง

ถึงขนาดต้องไปคุ้ยขยะร้านเขาเลยไหม?
ประมาณไปแอบสะกดรอยตามเขาว่าเขาไปซื้อที่ไหน

ใช่ครับ ใช่ครับ จนได้เส้นราเมงแท้แบบนี้มา
ถ้ามาทานที่นี่ก็จะรู้ว่าเป็นเส้นราเมงแน่นอนเลยครับผม

เรามีท็อปปิ้งอะไรอย่างอื่นบ้างครับครับ
ก็มีกุ้งสำหรับราเมงต้มยำกุ้งครับ อ่ากุ้ง

แล้วก็เป็นหมูชาชูเหมือนกัน

สามชั้นชาชูสมมุติว่าอยากกินอย่างนี้
แต่ว่าอยากใส่ท็อปปิ้งเพิ่มได้ไหม

อยากกินอะไรก็บอกเดี๋ยวทำให้อ่า
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ปีแล้วเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ

แต่ว่า ลักษณะการขายที่นี่คือจะเป็นแบบ
ขึ้นอยู่กับนักศึกษามหาลัยแล้วก็เด็กมัธยมครับผม

อยากจะมาทานราเมงแท้
รสชาติราเมงแท้วัตถุดิบดีแต่ราคาไม่แพงเนี่ย
อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลลาดกระบังหนึ่งซอยครับ ครับ

ลาดกระบังสิบสามทับแปดนะเข้ามาลึกไหมครับผม

จะเจอร้านเลย อยู่ทางด้านขวามือครับผม
เห็นป้ายร้านสวยงามสีแดงเลยนะครับผม

เปิด สิบเอ็ดโมงครับ ปิดสองทุ่มครึ่ง

หยุดวันอาทิตย์ครับ หยุดวันอาทิตย์นะครับผม

ก็เรียนเชิญได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยว่าจะเป็นชามเล็กหรือชามใหญ่

เพราะพี่หนึ่งเขาใส่ใจรายละเอียดทุกชามเลยจริงค่ะ
ราเมนขวัญใจเด็กลาดกระบังเมนูเส้นญี่ปุ่นที่ราคาเพียงสามสิบเก้าบาท
เราจะไปอร่อยกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาบอกว่า
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา และไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอ้าวแล้ว
อยากรู้ที่มาของคอนเซ็ปต์นี้ตามเฮียน็อตไปดูให้รู้
เลยค่ะ สวัสดีครับ
ถ้าเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะ
เราก็จะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา

แต่พี่พงศ์ว่าของพี่พงศ์เนี่ยไม่เหมือนของคนอื่นเลย

ถ้าเป็นอายุทยาเขาจะใส่กะทิสด

เราจะมีเครื่องเทศกับพวกซอสอะไรต่างเนี่ยครับ
เราจะไม่ใส่ทั้งสอง ที่เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะแหละ

ก็มีของผมอยู่อีกที่หนึ่งที่

กันใช่ใช่อ๋อแล้วกินบ่อยบ่อยที่เหลืออีกสิบกว่าสาขานี่ไม่ใช่ ที่เหลือเป็นแฟรน
ก็ขายแฟรนไชส์ด้วย ตอนนี้ปัจจุบันมีกี่สาขา มีตั้ง สิบเจ็ด สาขาแล้ว ฉะนั้นแน่นอนว่าคงไม่ได้เพิ่งเปิดปี สอง ปีหรอก สิบเจ็ด ครับ

จุดเริ่มต้นก็คือยายของแฟนเขาทำก๋วยเตี๋ยว
เราก็อยากทำมาก็คือขายเล่นไม่ได้จริงจัง
ตอนแรกขายเล่นรวยอยู่แล้วอยากขายเล่นเล่น อยากเห็น ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ว่าอร่อยก็เลยจะเอามาขาย แล้วยังไง ใช่ใช่ ก็ขายได้
ประมาณปีแล้วทีนี้ว่าก็เขยิบมาตรงนี้

สูตรทั้งหมดเนี่ยก็คือของคุณยายของภรรยา
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ที่เหลือเราก็มาตกแต่งต่อเติมอะไรอย่างนี้

ผมครับ ไปเลยครับพี่ครับ
รู้ถึงความแตกต่างของก๋วยเตี๋ยวเรือของพี่สมพงษ์ไปแล้ว
ที่ไม่ใช่ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา

งั้นเราขอบุกไปที่หน้าเตากันหน่อยค่ะ

เอาละครับเราบุกเข้ามาดูกันนะครับ
ไอ้ส่วนผสมที่มันแตกต่างกับคนอื่นเขามันมีอะไรบ้างนะฮะ

ก็จะมีซอสต่างที่เราเป็นสูตรของเรานะ

ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าน้ำซุปเนี่ย
ดูดิมีแบบความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับผม
ในนี้นี่ใส่ซอสอะไรบ้างบอกได้ไหม
ซอสเราบอกไม่ได้แต่ว่าเครื่องเทศบอกได้เป็นบาง

อันนี้คือสิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไป ครับ

ก็มันเป็นสูตรของเราครับบอกไม่ได้ครับผมครับ
อันนี้กระดูกเราใช้กระดูกอะไร
กระดูกกระเล้งก็ได้แล้วแต่เพราะว่าร้านหมูเขาจะแถมมาให้

หัวเชื้อแล้วก็เดือดอีกทีขายได้เลยครับ
จะมีหัวเชื้อด้วยหัวเชื้อนี่มันคืออะไร
มันเป็นหัวเชื้อสำเร็จรูปที่เราทำ
แล้วก็ทำที่ร้านเราแล้วก็ส่งแฟนชาย
ลักษณะหัวเชื้อจะเป็นเป็นน้ำข้นหรือว่าเป็นผง

คือเราทำไว้ที่นี่ครับเราส่งเฟรนชายคุณไปเติมน้ำเติมกระดูกเอาเองใช่ใช่.

ต้มน้ำแบบนี้ พอมันเดือดหรือไม่เดือดก็ได้ใส่หัวเชื้อ
พอมันเดือดแบบนี้ปั๊บขายได้เลยครับ

โอ้โหแม่น่าสนใจมากมากนะ
เหนือจากตัวน้ำซุปแล้วเรามีอะไรอีก

ก็ถ้าเป็นหมูก็จะมีหมูสด

ก็คือกระดูกแก้ว

ก็ถ้าคั่วตับมันจะอร่อยกว่ากระดูกแก้ว

แต่เนื่องจากคั่วตับมันหายากน้อย

ตุ๋นก็เอามาตุ๋นที่ในน้ำซุปนี้เลย

พวกพริกดองพวกอะไรอย่างเงี้ยเราปรุงมา

พริกครับเพราะเราคั่วทั้งทั้งพริกทั้งก้านเราไม่เด็ด
ต้องเอาพริกไปคั่วก่อน แล้วก็เอามาใส่ มาดองไว้ บอกได้ไหมว่าใส่อะไรบ้าง ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ ก็บอกไม่ได้มัน

สำหรับคนที่จะสั่งน้ำตกก็ทานได้
เมนูที่จะมาที่ร้านยกคนขึ้นบกที่แบบพลาดไม่ได้เลยมีเมนูอะไรบ้าง
ก็ลูกค้าที่แบบชอบชอบทานอยู่นะก็จะเป็นหมก

ให้กินเนื้อหมูดิบดิบเงี้ยเหรอ เหรอแล้วอีกอันหนึ่งอะ ขึ้นบกคือ เป็นสูตรของเราเอง ใช่ใช่ ก็จะเป็นขึ้นบก คือเราทำเป็นสูตรของเราเอง ขึ้นบกก็จะตรงข้ามกับหมกหมกจะอยู่ใต้เส้น หมกคือเนื้อสัตว์จะอยู่ใต้เส้น

เอาล่ะสองอย่างนี้ต้องลองแล้ว

โอ้โหเห็นแบบนี้แล้ว

ช่วงหน้านะคะเรามาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวหมกกับขึ้นบกเนี่ยจะอร่อยเด็ดแค่ไหน

แล้วก็มีความหอมของพวกสมุนไพรสิบหกชนิด

ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่หากินได้ยากนะในสมัยนี้
เมนูขึ้นบกหรือหมกเนี่ยใครเป็นคนคิดเนี่ย
หมกนี่มาตั้งแต่โบร่ำโบราณเขาแล้ว

แต่ขึ้นบกนี่เรามาดัดแปลงเอง
เพราะว่ามันจะได้มาแบบสอดคล้องกับชื่อชื่อเราใช่ใช่
ร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นร้านดังย่านลาดกระบังนะ
ขายดีจริง ครับ นะครับผมแล้วก็เปิดมายาวนานมีสาขามากมาย
พันห้าร้อยชาม คุณ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ใช่ ใช่

โมงเช้าหกโมงเช้าขายไป หนึ่งพันห้าร้อย ชาม
โปรดติดตามตอนต่อไป